ของสมาคมกีฬาฟุตบอลกันบ้างนะครับที่มีการรวมเงินรวมทุนครั้งใหญ่ในการพาทีมไทยไปฟุตบอลโลกให้ได้นะครับในการจัดสรรปันส่วนงบประมาณ
ล่าสุดนั้นก็มีการเดินทางไปรับเงินนะครับช่วยในการสนับสนุนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอีกครับ
มาเป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่ต่อในชุดสู้ศึกบอลโลก
รอบคันเลือกโซนเอเชียในรอบสิบสองทีม
แล้วก็เชื่อว่าตำแหน่งนี้เหมาะสมกับคุณขจรมากที่สุดแล้วครับ
ผมมีทีมงานที่ดีนะครับได้คุณขจรมา
ผมเชื่อว่า เราจะสามารถทำงานร่วมกันได้ในอนาคต
แล้วก็อะไรที่ ทำแล้วหรือตัดสินใจทำแล้ว
ถ้าเป็นสิ่งที่ทำให้ คนไทยแฟนบอลชาวไทยมีความสุข
ผมจะทำในสิ่งเหล่านั้นนะครับ
ทั้งเรื่องของการประสานงานกับทีมชาติให้มีระบบ
โดยเฉพาะการเก็บตัวฝึกซ้อมและการเดินทางไปแข่งขันในต่างประเทศ
โดยเฉพาะเรื่องของการประสานงานด้านต่างทั้งด้านเอก
ด้านการเงินและด้านธุรการต้องทำให้ถูกระเบียบชัดเจน
และมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายอย่างถูกต้องนั่นเองครับ